แล้วกันครับย้ำเตือนในเรื่องเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งนะครับ
ใครที่ไปเลือกตั้งคุณจะได้บัตรสองใบสองสี
ก็คือสีม่วงสีม่วงจะเลือกสอสอแบบแบ่งเขตนะฮะ
ถ้าคุณจะไปเลือกสอสอในเขตของคุณ
คุณจำชื่อผู้สมัครจำหมายเลขเขาไว้ให้ดีนะ
เพราะเข้าไปแล้วในบัตรนี้เขาจะมีแต่หมายเลขของผู้สมัครนะฮะ
จะมีสัญลักษณ์ของพักอันนี้ง่ายหน่อย
จำชื่อพักจำโลโก้พักแล้วก็ไปกากบาท
ดังนั้นเลือกคนที่รักก็คือใบสีม่วง
เลือกพักที่ชอบก็คือใบสีเขียวนะครับ
นี่คือบัตรเลือกตั้งที่จะได้สองใบในการเลือกตั้งรอบนี้
เตือนอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันน้องชมพู่คุณผู้ชมครับ
บัตรดีบัตรเสียกายังไงดีกายังไงเสีย
ด้านซ้ายมือนั่นคือบัตรดีคุณจะกากบาทแบบเล็กแบบใหญ่
แนวตรงแนวขวางอันนั้นถือว่ายังได้
แต่ถ้าคุณไปทำแบบด้านขวาเห็นไหมฮะ
มีการเขียนข้อความเพิ่มเติมการล้นช่อง
มีทำเครื่องหมายอื่นที่ไม่ใช่กากบาท

แต่อันนี้เป็นบัตรเสียนะ ดังนั้นย้ำเตือนกันนะครับ
บัตรดีกากบาทแต่จะรูปทรงแบบไหนเอียงองศายังไง
อันนั้นก็แล้วแต่และบัตรเสียอย่าทำนะฮะ
และที่สำคัญก็ไม่ควรที่จะนำบัตรเลือกตั้ง
ออกจากคูหาการเลือกตั้งหรือใครที่แบบไปเลือกตั้งแล้ว
งดนะคะงดถ่ายเซลฟี่กับบัตรเลือกตั้ง

ต้องค่ะห้ามเด็ดขาดแล้วก็ห้ามแบบมีการโชว์บัตรเลือกตั้ง
ภายหลังจากที่มีการกาหมายเลขหรือว่ากา พักเรียบร้อยถูกต้องครับ
อันนี้ก็ห้ามเช่นเดียวกันเพราะว่าผิดกฎหมายของการเลือกตั้งด้วยนะคะ
ถูกต้องครับและนี่คือทั้งหมดของไทยรัฐเลือกตั้งหกหกในช่วงนี้ครับ